อย่า อย่ามาลักปุ๋ยข่อย

หน้าตาดีด้วยขโมยอะยังไม่ได้ขอไลน์เลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอฝันรอบสองนะ
แต่ช่วงนี้มันเช้าแล้วไงดิฉันก็ต้องตื่นมาสักนิดนึงนะคะ
เพราะว่าฟ้ามันครึ้มแปลกจะต้องมาตรวจสอบสภาพอากาศก่อน
เป็นห่วงคุณผู้ชมค่ะว่าพื้นที่ไหนฝนตกบ้าง
ดูจากภาพถ่ายดาวเทียมโอ้โหเมฆที่ทำให้เกิดฝนนี่เยอะเหมือนกันนะ
ครอบคลุมเกือบทั้งประเทศเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานตอนล่างนู่น
พ่อแม่พี่น้องภาคอีสานฝนเด้อมื้อนี้เด้อเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ฝนเด้อ
ภาคเหนือภาคกลางตอนบนมีฝนด้วยนะและเน้นภาคใต้ทั้งภาคเลยวันนี้
วันนี้ค่ะสภาพอากาศมันจะคลุมเครือหน่อยนะเมฆจะครึ้มฟ้าไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่
สิ่งที่ทำให้เกิดฝนช่วงนี้ร่องฝนปกติเขาจะอยู่ไกลนะแต่ตอนนี้เห็นไหมคะ
เขาพาดผ่านทะแยงแบบนี้เลยภาคเหนือลงสู่ภาคอีสานแล้วไหลไปไหนไปนู่นทะเลจีนใต้ค่ะ
เพราะว่าเขามีหย่อมฝนรออยู่เขาจะดึงกันแบบนี้ค่ะฝั่งตะวันตกลงไปฝั่งตะวันออก
ฝนร่องฝนเมื่อสักครู่นี้ทำให้เกิดฝนทางตอนบนของประเทศ
และทางตอนกลางจนถึงตอนล่างเนี่ยฝนมาจากไหนลมมรสุมประจำฤดูยังคงทำงานอยู่เหมือนเดิม
แต่ช่วงนี้แรงขึ้นไปที่จุดเดียวกันเลยค่ะก็คือร่องฝนในทะเลจีนใต้เขาพัดแรงขึ้นค่ะ
ทางนี้นะพัดแรงขึ้นภาคใต้หนักหน่อยนะวันนี้นะคะฝนเยอะหน่อยคลื่นแรงด้วยนะคะ
เนี่ยจะเห็นว่าฝนตอนเช้าเช้าเนี่ยนะคะก็จะเป็นลักษณะฝนภาคใต้เนี่ยจะค่อนข้างเยอะหน่อย
ฟ้ามันจะมืดครึ้มแต่พอช่วงบ่ายหนักกว่าเดิมเน้นที่ภาคตะวันออกเห็นไหมคะ
พื้นที่ชายทะเลวันนี้ชายทะเลวันนี้ระวังเลยนะโดยเฉพาะภาคตะวันออกเห็นไหมคะ
สีฟ้าขออภัยค่ะสีเขียวอยู่ตรงนี้
ฝนจะเยอะเลยนะแล้วก็จะมีคลื่นแรงด้วย
อกจากนี้ภาคอื่นช่วงเย็นจนถึงค่ำกรุงเทพมหานครไม่รอดแน่ค่ะ
อย่าลืมพกร่มไปด้วยคุณจะได้ใช้ทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็นวันนี้เลย
นอกนั้นภาคอื่นฝนมาครบอะค่ะ
ไม่รู้จะพูดว่ายังไงก็คือฝนตกทั้งประเทศ
และสิ่งที่ต้องเตือนและเป็นห่วงเขากลับมาอีกครั้งค่ะ
คลื่นสัปดาห์นี้สูงจริงจริงอันดามัน
จุดไหนมีฝนคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรเลยค่ะ
จุดไหนที่มีคลื่นสูงนี่ก็คือเห็นไหมที่เป็นสีม่วงตรงนี้
และโดยเฉพาะริมฝั่งพังงาภูเก็ตระนองกระบี่ยาวจนมาถึงตรัง
ระวังคลื่นสูงซัดฝั่งสัปดาห์นี้ค่ะ
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งใครไปเที่ยวช่วงนี้ก็ต้องทำใจหน่อยนะคะ
อาจจะได้อยู่แค่ในโรงแรมนะคะ